คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยยังมีบรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนา

ทั้งที่ถนนสายเอเชียถนนมิตรภาพ

ซึ่งจนถึงตอนนี้ครึ่งเช้าที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาว่าคนเนี่ยยังไม่ได้หนาตาเท่าไหร่นัก
แต่ก็มีการคาดการณ์นะคะว่าในวันนี้
จะมีประชาชนมาใช้บริการที่หมอชิดสองประมาณ สองแสน คน
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณวีรยุทธ์ปราณี
รายงานมาจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ

พื้นที่รองรับผู้โดยสารบริเวณสถานีขนส่งหมอชิดสอง
เริ่มมีผู้โดยสารทยอยขนสัมภาระ
เพื่อมารอขึ้นรถกลับภูมิลำเนา
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โดยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่นิยมมาซื้อตั๋วก่อนเดินทาง
โดยไม่ได้ทำการจองล่วงหน้าครับ

บรรยากาศภายในสถานีขนส่งหมอชิดสองเริ่มมีประชาชนเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องทั้งที่มารอขึ้นรถหลังจากจองตั๋วล่วงหน้าไว้แล้ว

บริการรถทัวร์เดินทางกลับบ้าน

กว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของความล่าช้า
แต่ว่าถ้าถามว่าราคานะปกติไปเพชรบูรณ์เนี่ยรถทัวร์เนี่ยมันจะลงเป็นจุดแต่ละจุดเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากันแต่ว่าเมื่อกี้ก็เป็นเราก็รับรู้เรารับรู้มาตั้งนานแล้วถ้าเป็นเทศกาลเนี่ย เราก็ต้องจ่ายต้นทางปลายทางเลยเราจะลงที่ไหนก็ช่างเราก็ต้องจ่ายเท่านี้ แต่ใน
เมื่อเราจำเป็นแล้วเรารู้ว่าเรามาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน เราถามว่าเราพอใจไหมเราก็พอใจเพราะมันสะดวกขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ
หนึ่งในเจ้าหน้าที่จัดแจงผู้โดยสารบอกว่า
บรรยากาศที่หมอชิดในช่วงเช้านี้
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการทำงาน
ยังถือว่าเงียบเหงากว่าปีที่ผ่านมา

นิยมเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว
มากกว่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ
รวมถึงมีทางเลือกอื่นอย่างเช่นเครื่องบินรถไฟ
จึงทำให้รอบรถธรรมดายังมีพื้นที่นั่งเหลือ
ทำให้หลายคนสามารถซื้อตั๋วก่อนเดินทางได้ครับ
สำหรับวันนี้บริษัทขนส่งหรือบขส.
คาดว่าจะมีผู้มาใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน

และเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้โดยสาร
ตลอดเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ
ทางบขศได้จัดเที่ยววิ่งรอบรถโดยสารทางรถทัวร์
รถร่วมบริการและรถตู้ไว้รองรับประชาชน
ในเที่ยวขาออกจากกรุงเทพมหานคร
จากปกติประมาณวันละ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เที่ยว
เพิ่มเป็น สองพันเก้าสิบสี่ เที่ยวต่อวัน
รวมแล้ว แปดพันสองร้อยแปดสิบเก้า เที่ยวต่อวัน
เท่าที่ดูเช้านี้เนี่ยโดยปกติแล้วก็น่าจะเยอะกว่านี้หน่อย
ก็ไม่ไม่หนาแน่นเท่าที่คิดนะครับ
แต่ว่าเย็นวันนี้คือเย็นวันศุกร์เนี่ยยังไงหนาแน่นแน่นอน
ก็จะดูว่า ประชาชนที่ไม่มีตั๋วมา
จะเดินทางไปเส้นทางไหนบ้างนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็เตรียมรถสามศูนย์

เพียงพอวันนี้เพียงพอที่จะที่จะให้ประชาชนได้เดินทางกลับบ้าน
ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมหรือวันพรุ่งนี้
ทางบขสคาดว่าจะมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการมากถึง สองแสน คนนะครับ
แม้ว่าการจราจรบริเวณสถานีขนส่งหมอชิดสองยังไม่ติดขัดเท่าไหร่นักนะครับ
แต่คาดว่าในช่วงบ่ายการจราจรจะเริ่มหนาแน่นขึ้น
สำหรับผู้โดยสารท่านใดที่มีความประสงค์จะเดินทางมา

แนะนำว่าให้เดินทางล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าเนื่องจากปัญหาการจราจรติดขัด

รายงานจากสถานีขนส่งหมอชิดสองครับ ขอบคุณนะคะ คุณวีรยุทธ์ก็อาจจะต้องเพิ่มเวลาหน่อยแหละ เผื่อเวลาเดินทางหน่อยในช่วงการจราจรที่แบบโอ้โหใช่ครับ